ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ข่าวนี้ดอมบอกว่าผมขอเถอะขอมีข่าวนี้เถอะ
ผมบอกตอนไหน มากล้าสาบานไหมดอม ตายฟรี
ชมพูแบบนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวร้านที่ไม่ต้องปรุงแซ่บอยู่แล้ว
พี่เบิร์ตร้านนี้ใช่ป่ะที่พี่อยากจะไป
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าเราไปจัดรายการสดก็ไปคืนที่กำแพงเพชรก็ดี
ข่าวเยอะดีมีอะไรให้ทำเยอะแยะ
ลวกก๋วยเตี๋ยวทั้งที่ใส่ชุดอย่างนี้เลยเหรอ?
มีการโพสต์ภาพนี้แล้วก็เขียนแคปชั่นด้วยนะ
เบื่อกินทุเรียนหมอนทองมากินเตี๋ยวบ้านน้องได้นะคะ
ชามครับน้ำชามแห้งชามครับ
นี่แหละค่ะแฮชแท็กก๋วยเตี๋ยวพันปี

พกน้ำซุปมาเอง อ๋ออ๋อโอเคโอเค
พกน้ำซุปเนาะนี่ค่ะแม่ค้าคนนี้ค่ะ
น้องรถหรือว่านางสาวอารีนินตะโกนนะคะ
แหมกำลังช่วยคุณแม่
ตี๋ยวดีกว่า โอเคกำลังทำก๋วยเตี๋ยวเออร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะไก่ตุ๋นเนื้อเปื่อยแล้วลูกค้าเนี่ยแวะไปอุดหนุนเพียบ
จริงค่ะเนี่ยลูกชิ้นลูกโตเลยนะคุณผู้ชม
แม่ค้าเขาบอกน้องรถบอกแบบนี้

ก็เลยโพสต์แคปชั่นขำไปด้วย
จริงพี่หนูเป็นคนชอบแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว

เนี่ยตั้งแต่หนูมาช่วยนะยอดขายพุ่งเลย
ร้านนี้ค่ะเผื่อใครอยากไปชิมนะคะก๋วยเตี๋ยวพันปี
อยู่ริมถนนริมถนนในหมู่บ้าน
ติดกับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเพชรชมพู
ที่โกสัมภีนครกำแพงเพชรนะคะ ครับ
พี่เบิร์ตเดี๋ยวเตรียมขอนายสัญจรกำแพงเพชร กำแพงเพชรนะ
ข่าวเยอะจริงข่าวมันเยอะ